รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีครับผู้ชมครับ เอาละครับผู้ชมครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับคือช่วงเวลาความอัศจรรย์นะครับ

มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ
ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานี้
เราติดตามข่าวคราวของน้องสาวผู้หญิงคนนี้ของเรา
อย่างใกล้ชิดส่งกำลังใจไปช่วย
ขนาดเดียวกันมันเรียกว่าทุกขลาบหรือเปล่า
มีข่าวดีขึ้นมากำลังมีน้องอยู่
แต่ก็เจอปัญหาแทบจะทุกมุมทุกจุดของชีวิต

ถูกไหมฮะคือต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณพระดำว่า
ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าคุณแพทย์เนี่ยนะฮะจะมาออกรายการที่คุณกับคุณหมอลักษณ์เนี่ย

หมอลักษณ์เองก็ได้มีการทำนายไทยทักเอาไว้ใช่ไหมฮะตอนนั้น

ดาวเสายกมะเร็งชะตาไปสองปีครึ่ง
โหรศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่าถ้าดาวเสาดวงนี้ยกเล็งชะตาใครในรอบสามสิบปีจะมีครั้งหนึ่ง
และอยู่สองปีครึ่งมันคือช่วงดวงแตก
มันแปลว่าไอ้ตัดที่มันเจอและตัดสินใจนั่นน่ะมันอาจจะผิดพลาด
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเหตุมีอะไรที่เกิดขึ้นให้แพทย์ระมัดระวัง
ระมัดระวังการตั้งครรภ์ก่อน ก่อนที่จะได้แต่งงานหรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร
อยากให้ดูว่า ปีสองพันร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดไปถึงหกสิบสองอีกครึ่งปีคือสองปีครึ่ง
นับตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบแพทย์ต้องถึงจะมีใครก็ขอให้อดทนเรียนรู้ระมัดระวัง
อย่าเพิ่งลงเอยในนิติกรรมแห่งความรักที่จะมีต่อกัน
ยังไม่แนะนำแต่งงานขอให้เลยปีสองพันหกสิบสองไปก่อน

คล้อยหลังได้สักสามเดือนสี่เดือน

ขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยดวงของผู้หญิงคนนี้ทำไมเหมือนกับที่อาจารย์ลักษณ์เคยพูดไว้
เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้นะต้องติดตามชมให้ดีนะครับ
เพราะว่าจะเป็นการพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ระหว่างหมอลักษณ์ฟันทงของเรานะครับ

พบกับทั้งสองท่านได้เลยครับ
เชื่ออย่าลบหลู่ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านเลยนะฮะ

คุณต้อง ออกมาช่วงสุดท้าย เป็นช่วงเขาเขา ต้องอยู่กับเรา ตลอด อะนู่นนู่นออกเลย
นั่งนั่งนั่งนั่งนั่งนั่งเชิญเชิญเชิญ วันนี้สรุปคุณจะอยู่กับเราจนจบรายการแล้วป่ะคุณรับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่เรียกว่าฮือฮามาก

รวมถึงเรียกว่าหลาย ๆ ที่เนี่ยได้มีการนำเสนอข่าวไปนะครับ
ถึงเรื่องราวที่อาจารย์ลักษณ์ได้เคยมีการทำนาย ทายทัก ทำนาย

เออเพิ่งจะแบบว่าสักพักเองอะ
เพิ่งเริ่มคบกับ

ปรากฏว่าตอนนั้น
อีกไม่กี่วันคุณก็มาที่สตูดิโอเนี้ย ใช่

คนที่จะเป็นคู่กับแพทเนี่ยจะไม่ได้มาเล่นๆ

แต่คนที่มาถึงแล้วเอ่อเหมือน

แค่ถามเขาเฉยๆว่าเขาอยากมีลูกไหมหรืออะไรอย่าง

เพราะว่าถ้าเกิดผู้ชายบางคนอะเขาอาจจะไม่อยากมีครอบครัวเลย

แล้วบอกว่าคนที่แพทย์คบอยู่ตอนนี้ไม่ใช่

แล้วแพทย์ก็เอาภาพที่เพิ่งเจอโตโน่กอดกัน

แต่ตอนนั้นเพิ่งรู้จักกับคุณเบ้น
แล้วเขาก็บอกว่าระวังท้อง
นั่นแหละก็ที่แชร์กันเยอะที่สุดก็

รายการ ที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ย อืม
ใช่ว่าให้ระวังเรื่องท้อง
ให้แพทย์ระมัดระวังระมัดระวังการตั้งครรภ์ก่อน
ก่อนที่จะได้แต่งงานหรือก่อนที่จะได้ถึงเวลาอันควร
ไม่ทราบว่าเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำให้มันเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่า

แสดงว่า วันที่เธอมานั่งอัด รายการ ย เออ
ถ้าสมมุติฉันนั่งนับ เดือน อะ นับสิ นับ สิ
ฉันว่าตอนนั้นเธอเริ่มมีปฏิสนธิแล้วล่ะ

นี่นี่เดี๋ยวสิ อีนี่ยังยังนึกยังได้รับวันยังไม่ถูกเลยแต่
แต่เอาง่ายคือคบกันสองเดือนแล้วท้องเอาง่าย

คือบอกว่าดวงชะตานี้ระวังการ ตั้งคันก่อนสมรส
เพราะว่าแล้วผมก็แล้วก็บอกว่าเออแพทย์ก็ทำหน้างง
บอกว่าเฮ้ยอย่าอย่าทำหน้างง
คนนี้เคยมีประสบการณ์ในการทายแบบนี้

ที่พี่มดดำบอกว่าไม่เชื่อไม่ได้นะ
เพราะแกทายมาแล้วคนนึงแล้วก็ ถูก ถูก อ่า

เพราะว่าตอนนั้นน่ะแพทย์บอกว่าแพทย์น่าจะมีลูกยาก

ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก
เรื่องมีลูกกับกับแพทณปภาเนี่ย

แล้วเราทักว่าถ้ามีแล้วถ้าเกิดมันต้องเลิกแล้วมีปัญหาทำไงแพทย์ยังบอกเลยว่า ไม่เป็นไรเป็น single mom ก็ได้ เออนะฮะเชื่อไหมในสิ่ง
เขาพูดทั้งหมดแม่นไหม แม่นไหม แม่น มาก แม่นมากนะฮะเอามาถึงจุดนี้ รออะไรล่ะคะคุณ รออะไรล่ะคะคุณหนุ่ม คุณก็ไม่น่ามีคำ
ถามนี้ไม่งั้น ที่เป็น ตัวอยู่ที่บ้านนี่คืออะไร ค่ะ โอ เค ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะฮะเราจะมา เริ่มคำถามนี้กัน
ครั้งแรกที่คุณไม่ได้เจอเขาเลยตั้งแต่อัดรายการนั้น ไป ไม่

ครั้งแรกโอเคแต่เราเหมือนคุณสองคนเจอกันเนื่องจากคลิปท็อกทะลุดาวเนี่ย

แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยจะมาเจอวันนี้แหละ

ที่ผ่านมานอนหลับบ้างไหมแก

หลับบ้างไหม คุณแพทคุณนอนหลับคุณนอนหลับเต็มตาบ้างไหมเออ

เอาพูดตรงๆนะ ก็ตั้งแต่คบกัน อืม

ก็จะหลับหลับตื่นตื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเราก็จะด้านสะดวกท้องก่อนแต่ง

ทุกคนต้องสะดวกแบบแพทแต่คือเรื่อง

แต่ขออย่างเดียวคือขอให้มันอยู่กันได้

ตอนนั้นก็คิดอยู่เอาแล้วยังไงดี

หลายสิ่งอะสุดท้ายพอเราผ่านจุดนี้เราบอกไปทุกคนโอเคเข้าใจ เราในระดับหนึ่งเข้าใจเราผ่านมาจนคลอดจน อา ครับ
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากแพทต้องพูดตรงนี้เลย

ไม่ให้มันมีผลกับลูกในท้องเรา อืม

เฮ้ยมันมันไม่มีอะไรหรอกมันมันให้มัน ผ่านไปให้ได้เพื่อให้วันที่เราคลอดเนี่ย สมมติ
ที่สุดเขาเขาพยายามให้เวลากับแพทเยอะมาก เพราะว่า ทุกคนจะทุกคนมีลูกอะคนก็จะแบบ ไอตัวเราอะเครียดเท่าไหร่ไม่ได้อืม เข้าใจ
แต่ประเด็นคือเรามีน้องไงแล้วเราก็กลัวว่า ไม่
ความเครียดเนี่ยมันจะลงมามีผลกระทบนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
แต่คุณจำคำทำนายคำหนึ่งของอาจารย์ลักษณ์ได้ไหม

คุณอย่ามีลูกโดยเด็ดขาดเพราะว่าคุณจะอยู่ในช่วงดวงแตก

ไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์
แต่คุณจำคำทำนายคำหนึ่งของอาจารย์ลักษณ์ได้ไหม

คุณอย่ามีลูกโดยเด็ดขาดเพราะว่าคุณจะอยู่ในช่วงดวงแตก
หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดาวเสาร์ยกมะเร็งชะตาไปสองปีครึ่ง
โหรศาสตร์กล่าวไว้ชัดว่าถ้าดาวเสาดวงนี้ยกเล็งชะตา

แปลว่าอะไรดวงแตกเราขอย้อนตรงคำว่า ดวงแตก ก่อนนิดนึงอืมอืมอืม
คำว่าดวงแตกหมายความว่าบุคคลผู้ใดก็ตามที
มีดาวดวงหนึ่งโคจรมะเร็งดวงชะตา
มันเป็นภาวะดวงแตกแปลว่ามันมีเกณฑ์
คู่เลิกลาอย่าล้าง
คู่มีเหตุอาเภษ
เกี่ยวข้องกับตัวเขาเกิดขึ้นกับตัวเขา
แล้วมีผลส่งความทุกข์มาถึงตัวเราในสายสัมพันธ์ที่ทำให้มีลูก
แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าแพทย์นี่เข้มแข็งมากนะ
แล้วน่าชื่นชมอย่างหนึ่งคือในขณะที่ตัวเองได้ตั้งคันขึ้นมา ก่อนสมรสเนี่ย
มันมีกระแสคนด่าเยอะมากถูกต้องไหม เวลานั้น ใช่ ใช่ค่ะ
แต่คนที่ด่าลืมไปหรือเปล่าว่าในความเป็นแม่ของแพทย์เนี่ย
สามารถที่จะให้ความลับนี้เป็นความลับ
ไปทำอะไรก็ได้ที่ให้ลูกมันไม่เกิดขึ้น และใครจะรู้ อืม
แต่แพทย์ไม่เลือกทางนั้น แล้วก็ยืนหยัดที่จะสู้กับสิ่งนี้
โดยที่อะไรจะเกิดก็ยอมรับสภาพแต่มีสภาพในสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือแม่

ตอนนั้นที่เขาดวงแตกเพราะมันไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับราศีใช่ไหมมันเฉพาะบุคคล
ราศีมิถุนเนี่ยชัดเจนมากราศีพฤษภเนี่ย ในห่วงเวลาประมาณมกราจนถึงเดือนธันวาคมของปีสองร้อยหกสิบเนี่ย
ในห่วงเวลาต่างกันอาจจะไม่ได้ตลอดเวลา
มันจึงเป็นภาวะที่เรียกว่าดวงแตก
ถ้ามีด้วยการขาดสติ
และมีด้วยการไม่สร้างบริบทในบุญสร้างเพิ่ม

หมดทุกข์หมดโศกหรือยังอะคุณแพทย์นภาเนี่ยตอนเนี้ย
ยัง ยังแต่ประเด็นสำคัญแพทย์อย่ากลัว ผมถืออย่างหนึ่งว่า
ในขณะที่แพทย์ได้เจอกันแล้วครั้งหนึ่งที่มาดูแล้วมาอีกครั้งหนึ่ง
อะไรที่มันจะบอกได้จะบอกให้หมดในขณะคนคนหนึ่งถ้ามันจะเป็นไปและเป็นไปได้
และดำเนินไปได้ มันจะต้องมีโอกาสได้รู้จำไว้นะ
นี่คือข้อเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับทุกคนต้องทราบไปด้วยว่า
ถ้าอยู่เรามีคนมาทักในเรื่องร้ายอย่างแรกที่ต้องตั้งคือสติ
เราโชคดีแล้วที่มีคนมาบอกเรื่องเรา เพื่อให้เราจะได้ระวังตัว อ่า
ข้อที่สอง แพทย์ต้องเดินผ่านตรงนี้ให้ได้เพราะสิ่งที่เดินผ่านได้แล้วมา
แต่ก็เป็นหมากดีเพราะก็คือลูกก็คือมีความเป็นแม่เกิดขึ้น
มันเป็นเครื่องทดสอบบุญวาสนาดวงชะตาตนว่าจะยืนดำรงอยู่ต่อไปได้ไหม

อาจารย์ลักษณ์เอางั้นทั้งนี้ดีกว่านะฮะ
เอาดูพื้นดวงคุณแพทย์เลย

ณตอนนี้ เขามีครอบครัวแล้ว เออ

มีทั้งสามีแล้วมีทั้ง ลูก แล้วมี ลูก แล้ว

ไม่ว่าจะดูวันใดเดือนใดปีใด

ถ้าหลักวิชามันเหมือนเดิมถูกต้องไหมหนุ่ม ถูกต้องครับ
เหมือนเราตรวจร่างกายคนเนี่ย
เจาะเลือดมาตรวจอุจจาระตรวจปัสสาวะ

วินาทีนี้ดีกว่า โอเคเอาตอนนี้นะ แพทเกิดสิบหกกรกฎาคม

ลักษณะก็มิถุนเพราะเกิดตอนตีห้า
ครึ่งเอาตรงนะลักษณะกับราศี

ดาวเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แพทย์เกิดวันอังคาร

แปลว่าอะไรแปลว่าแพทย์เนี่ยตามดวงโหรศาสตร์

คือมิถุนมนุษย์คนคู่ใช่ไหม
กันตุลคนถือตาชั่ง

เพราะฉะนั้นแพทย์เกิดราศีมิถุนราศีมนุษย์
มีดาวกลุ่มจุดเกิดเรียกว่าเอกะนรเกณฑ์
เป็นองค์เกณฑ์บุคคลผู้ที่เกิดในราศีที่เป็นมนุษย์

ที่รูปราศีเป็นเกี่ยวกับรูปคน

ผู้มีความมั่นคงในชีวิต
มีโอกาสจะก้าวไปสู่ความมั่นคงจากสิ่งที่ไม่มี
สามารถที่จะมั่นคงด้วยคำพูดและวาจา

สองคิดบ้าบ้าบ่อเพี้ยนก็เป็น
แล้วก็เป็นคนปากไวเกินความคิด

เป็นไหมเป็นไหมเป็นอย่างนั้นเลย

เอาความคิดใช่แต่หน้าตาคงไม่ใช่ อ่าเป็นคนเนื้ออ่าความคิด เออ

จะโตกว่าคนในอายุ เท่าๆกัน เท่ากันเท่ากัน

วัยค่ะปากวัยในที่นี้คือ
พูด อาจจะอาจจะคิดอืม

แบบเฮ้ยเราว่าอันนี้มันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เป็นคนบ้าๆบอๆใช่ค่ะ

มีดาวในพื้นชะตามีดาวพระรหัสบดี

ดาวในดวงชะตาของแพทย์เนี่ยมีสองดวงเป็นเกษตรา

ของเกษตรกร คือดาวพุทธกุมจุดเกิด

พิธีกรพรีเซนเตชั่น

ยังสามารถเป็นได้ตลอดเวลา
ดาวพระราชดีเป็นเกษตราธิบดีเดือนการงาน

ตะมีลูกเมื่อกี้ไม่ได้บอกมีลูกตลอดชีวิตไม่ดีนะมีเวลาในใดอาจจะ
เป็นปุตตะแปลว่าบุตรลูกในดวงชะตาเป็นสามกับเรือนชะตาเข้าเกณฑ์ปฐมเกณฑ์อันหนึ่ง
จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักพฤหัสสี่ทรงศัพท์ช่างซ้อยศุกร์สามดัง
คนนี้จะ นำพาให้ เกิดความ รักความผูกพันระหว่างแพทย์กับมวลมหาประชาชนทั้งประเทศจะรักลูกดี เออ น่ารักด้วย
เพราะฉะนั้นจงแสดงความรักที่มีต่อลูก
แต่สิ่งหนึ่งนางเป็นคนที่ฟื้นตัวเร็วมาก
ถ้าเป็นเราเนอะหนึ่งเพิ่งคลอด

ไม่ได้เตรียมตัวไว้เลยที่จะต้องเจอมรสุมชีวิต

แต่ดูสิอย่างที่พี่คุณบอกดวงของผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา
นางกลับมารับงานเหมือนเดิมแล้วนางกลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิมแล้ว

รับทุกอย่างค่ะที่มีต้องเลี้ยงลูก รับทุกอย่างแล้ว

เหรอนางกลับมารับงานหมายถึงงานพิธีกรก็กลับมารับแล้ว
กลับสิรับหมดนี่ไม่ว่างบอกนะอืม

มาคุยต่อเรื่องดวงเมื่อกี้พื้นดวงของคุณแพทย์อย่างที่อาจารย์ทำนาย

คือดวงของแพทย์เนี่ยสังเกตไหมว่า

วิกฤตจากเรื่องเกี่ยวข้องกับการมีลูกแบบปุบปับฉับพลัน

วิกฤตในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ที่มีประเด็นกระแสทางสังคม

และวิกฤตของครอบครัวส่วนตัวที่แม่ป่วย

วิกฤตต่างเหล่านี้มันจะเป็นเครื่องทดสอบว่า

ถ้าดวงชะตานี้ตั้งสติให้ดีนะ

ไม่ใช่เกิดเรื่องปุ๊บปิดตัวเก็บตัวเหมือนคนผิดเสร็จเลย
สังคมประนามกระทืบซ้ำ

เรามีหน้าที่อะไรในปัจจุบัน

อันนี้เรื่องสามีมีปัญหาส่วนตัวเขาต้องคลายเอง

ก่อนหน้าที่จะมีลูกก่อนหน้าที่จะเกิดลูกกันเนี่ย
แค่สองเดือนอีกไม่กี่เดือนภายในปีนี้
ดังนั้นตรงนี้แพทย์ก็ไม่ได้รับทั้งหมดเอามา

แต่ไม่ใช่แปลว่าทุกคนจะโยนภาระมาที่แพทย์ทั้งหมดว่า

เพราะมันต้องรอเวลาเพราะมันมีเรื่องอื่นอีกมากมาย
เพราะฉะนั้นจากดวงของแพทย์ตอนนี้ดูจากดวงเนี่ย
อย่างไรเสียดวงชะตานี้ มั่นคงและจะดำเนินไปได้แล้วก็จะกลายเป็นคนที่
อยู่ในความทรงจำคนด้วยนะ เพราะตอนนี้แล้วคนที่ไม่เคยรู้จักแพทอ๋อเนี่ยเหรอแพทอ๋อเนี่ยเหรอแพทโอ้ฉันรู้
จักมันแล้วโอ้คือตอนนี้คนรู้จักแพทย์คนไม่รู้จักก็มารู้จักเต็มไปหมดเลย
ใช่ไหมถูกต้องไหม หน้าที่การงานจะเป็นยังไงบ้างพื้นดวงของเขา

หนุ่มเรามีเรื่องอื้อฉาวสิ คน คน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ทำไมอ๋อมีตลอดแล้ว
คนรู้จักผมเยอะแล้ว พอแล้ว

ดาวการงานตอนนี้โคจรยึกยักษ์เดินหน้าถอยหลัง นั่นไง

คนที่เกิดลักษณะราศีมิถุนราศีธนู

คนเกิดลักษณะราศีมิถุน

ในสามราศีนี้มีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระราชดี

หมายถึงว่ามีนเนี่ยมีดาวประจำตัวพระราชดี

ดาวประจำเรือนการงานคือดาวพระราชดี

เมื่อประมาณเดือนมกราคมถึงเดือนมีนา

แต่หลังจากที่สองมีนาคมปึ๊ดถอยหลังปึ๊ดเนี่ยเข้าใจไหม อะเดินหน้าปรื๊ดหมายความว่าเขาเป็น ยังไงกัน ก็ จะดี ชีวิตตรงนั้นถ้าเกิดเจออะไรมีอะไรมันก็จะผ่านไปได้ มันก็จะโล่งไป ได้แต่พอหลังจากที่วันที่สิบสองมีนาเนี่ย อ๋ อื อ ม
มันเดินถอยหลัง เดินถอยหลังมาอยู่ในจุด
ที่มันเป็นประเรียกว่าปูปูปะปะ ดีบ้างร้ายบ้างแต่มันมีอีกข้อหนึ่งว่า ในขณะที่เดินหน้าไปหรือก่อนหน้านี้คน ราศีมีนคนราศี อืม ค่ะ
ธนูคนราศีมิถุนได้สร้างคุณูประการอะไรไว้
ถ้าเกิดที่ผ่านมาแพทย์ได้สร้างภาพของความเป็นพิธีกร

ดารานักแสดงเอาไว้ดีในความทรงจำคน

มันจะไปย้อนลำลึกนึกให้คน ที่ ลืมแล้วจำอ๋อใน ช่วงที่
เข้าใจเปล่า จำ
ก็ช่วงที่เธอกลับมาทำงานพอดีเนาะประมาณมีนาที่เริ่มจะกลับมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าบางคน
ถ้าสมมุติในช่วงระยะเวลาสามเดือนหกเดือนที่ผ่านมา

มันก็จะกลับมาจุดที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
มันจะกลับมาสู่จุดประสบความเร็จ
แต่ความสำเร็จตรงนี้มันเป็นความสำเร็จที่จะต้องถูกต่อรอง
หรือเจรจาหรือไม่เบ็ดเสร็จ
เช่น มาทำอันนี้ให้หน่อย อืม
แต่แทนที่จะคุยกันวันเดียวม้วนเดียวจบชึบ
มันไม่ใช่มันอาจจะต้องมีการยื้อยุดต่อรองนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นอะไรหลายอย่าง

พอผ่านพ้นวันที่ห้าหกกันยานะปีนี้นะ
ดวงชะตาฉลุย จะสำเร็จ
จะมีแต่คนแย่งตัว โอ้โห มาดูกันมาดูกัน หลังวันที่ห้าหกกันยายน ณปภา ท่านผู้ คนที่อยู่
ชมที่อยู่ทางบ้านที่เตรียมตัวชีวิตการงานจะเจริญรุ่งเรืองคือคนที่เกิดราศี มิถุน

ปุ๊บเราต้องมาเป็นแม่คนเขาต้องมาเป็นพ่อเราก็ต้องยอมรับจริงตัวเขาเองอะ เขาก็ตั้ง ก็ไม่ได้
ตัวค่อนข้าง ไม่ทัน
เบน อ่อนกว่าแพทปีเดียว แพทปีนี้สามเอ็ด อ๋อเห รอ
คือด้วยด้วยความที่เราการเลี้ยงดู
นู่นต้องนี่ทีนี้พอวันหนึ่งคบกันเราบอกแล้วว่าเฮ้ยเราท้อง เขาก็ช็อกไม่ใช่ว่า โอ้หน้าตาตึงอย่างกับฉีดโบท็อกมาสิบขวดนะคะ หน้าตึง ใช่แล้วเขาเขาก็ คิดอยู่ว่าในชีวิตเขาเนี่ย อืม อืม เขา คือแบบเรียกเป็นครั้งแรกไงใช่ไหม เออ
เขาเขาจะยังไงต่อ เป็น ถูก อยู่ดีๆจะต้องแบบ ได้คุณเป็นเป็นเป็นเมีย
อย่างแรกไม่รู้มันดีใจหรือมันเสียใจ อืมอื
อันนี้ก่อน เลย ที่เฮ้ย ตกลงได้อีนี่เป็นเมียจริงเหรอ เออ เออเออ เออเออ
แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้เขาว่าแพทย์ว่าที่เขากังวลสุดคือเรื่องลูก
เพราะเหมือนเวลาการมีลูกเนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเวลาเขาจะต้องแบ่งเวลา
ถูกไหม พี่หนุ่ม จากที่แต่ก่อนเนี่ยเราคบกันเหมือนเป็นแฟน อืม ใช่
ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้ มีชีวิตส่วนตัวได้ทำอะไร อ่า ได้หมด อยากจะไป ถูกอยู่มาวันหนึ่งท้องมีลูก
ความตรงนั้นอาจจะหายไปไหมเช่นถ้าเกิดเขาออกไปไหนแล้วเราจะมีคำถามไหมว่าทำไมไม่ดูลูก
หรือเขาต้องสละเวลาหรือแบ่งเวลายังไงที่จะเอาเวลาที่เขาเคยตั้งใจไว้ว่า
อยากจะไปที่นั่นไปที่นี่อ่า จะไปต่างประเทศ จะแข่งสนามนี้จนถึงปลายปี แล้วลูกล่ะ เข้าใจใช่ป่ะพี่หนุ่ม อืม อืม
ซึ่งเขาก็เลยบอกเอ๊ะจะยังไงแล้ววันหนึ่งที่เราก้าว เราต้องพูดเราอดทนนะ
ทั้งคู่นะตัวแพทก็ต้องเข้าใจเขาเขาก็ต้องเข้าใจเราวันนึงที่เราก้าวจนคลอดน้องอะค่ะ ครับ
ในระหว่างที่เราท้องเนี่ยพี่เบนซ์เขาก็ยังไม่ได้รู้สึกพวกนี้เขายังไม่ได้อินกับความเป็นพ่ออะไรมาก
เพราะน้องยังอยู่ในตัวเราเขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ได้อยู่
ก็ยังได้มีไปท่องไปเที่ยวที่นู่นยังมีการไปแข่งรถ จนกระทั่งแบบมีคนมาต่อว่าต่อขานว่าทำไมไม่ดูแพ ทนู่นนี่ ถูกทำไมไม่ดูแพท
ซึ่งแพทย์ก็บอกว่าไม่จำเป็นเพราะแพทย์ก็ใช้ชีวิต จนวินาทีสุดท้ายก่อนไปคลอดอะแพทย์ยังทำงานอยู่เลย
แพทเขาก็ยังถามแพทอยู่ว่ายังจะรับงานถึงเมื่อไหร่แพทบอกว่าจนวินาทีสุดท้ายที่คลอด อืม
พอแพทย์ทำงานเสร็จ สิบสอง สิบสาม แพทย์ก็เข้าโรงพยาบาล ผ่าคลอด อืม
แพทย์บอกว่าคือด้วยความที่เราอะตอนที่เราคลอดเราผ่าคลอด
เราไม่ต้องรอเจ็บท้องไม่ต้องรอกังวลคำนวณแล้วว่าเราจะคลอดก่อนที่คุณหมออืมอืม
คุณหมอเขาบอกว่าประมาณยี่สิบกว่าแต่เราเขยิบมาเป็นสิบสาม
คือมันไม่ต้องรอปวดท้องปวดท้องเอาเลิกที่เราแบบว่าดูไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาสบายก็เข้า เข้าไปผ่าแล้วก็บอกว่าไม่ต้องดูแลเราขนาดนั้น
แต่พอเรามีลูกออกมาเนี่ยนั่น คือสิ่งสำคัญนั่นคือประเด็นหลักอืม
อืม ว่าเขาจะรับมือกับลูกยังไง ในช่วงที่กำลังจะคลอดเลส
ใช่ มันเป็นมรสุมชีวิตของทั้งคุณ แล้วก็พ่อ ที่สุด ที่สุด
คุณ แล้วก็พ่อ ผ่านมามันได้ยังไงอะ ที่สุด ที่สุด
แพทย์บอกเลยนะว่าเรา คือแพทย์ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
แต่วันที่เราสองคนเราผ่านมาได้แพทย์ต้อง มันใช้กำลังใจทั้งหมดที่เรามีทั้งคู่เลยนะคะ อืม
แล้วก็เพื่อนเราทุกคนต้องขอบคุณครอบครัวเรา
เพื่อนเราทุกคนที่แบบเขาอยู่ข้างเราจนแบบทุกอย่างจริง
คิดดูท้องจำวันนั้นได้ไหมท้องแก่ แล้วตำรวจมาเคาะที่หน้าห้อง อืม

ใช่ เลยอะ ท้องแก่
แต่ว่า แล้วอยู่ดีเราไม่เคยรับเรื่องนี้มาก่อน อืม
แล้วท้องแก่แปดเก้าเดือนเนี่ยอยู่ดีๆมาปึ้งเดียว อืม
มันก็ช็อก มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องรีแลกซ์ที่สุดในชีวิต ใช่

เตรียมตัวอารมณ์ดีเตรียมคลอดน้อง

แพทย์ก็คือสภาพอะแพทย์บอกอย่าถ่ายติดออกไปเลยนะคะ

เราก็ท้องโยไปเปิดประตูเขาก็มาค้นค้น
ค้นค้นค้นอะไรอย่างเงี้ ยเราก็แบบ พร้อมนักข่าว
ใช่แล้วนักข่าวก็รออยู่ข้างล่าง
พร้อมที่จะแชร์ภาพเราได้ตลอดเวลา
ซึ่งเราก็ต้องอยู่แต่ในห้อง

เพราะเรายังไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย
วินาทีนั้น งงไหมว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวเราวะ
ท้องผู้หญิงท้องแก่ต้องอยู่ในห้อง
แล้วก็มีคนส่งข้าวส่งน้ำอะ
พี่มดเอางี้ เพราะเราลงจากห้องไม่ได้อืมอืม
พอนักข่าวรอเราเราไม่ให้เรา ทำอะไร เลยทั้งวันทั้งคืน

เชื่อไหมว่ารอทั้งวันทั้งคืนอะ อืมอืม

ทั้งที่จริงแพทย์ต้องกลับไปดูแม่

แล้วมาถ่ายรูปเราแล้วมาทำถ่ายอะไรเราเราไม่เข้าใจอะ
คือคุณต้องไปถามคนอื่นไม่ใช่เรา

ได้ยากมากสุดก็คือตรงระเบียงสูดอากาศนิดนึง

หนึ่งคนท้องมันก็นั่นอยู่แล้วเนาะ

ต้องคอยโทรถามที่บ้านว่าแม่กินข้าวหรือยัง

เพื่อนจะต้องผัดเวรกันมาดูแพทย์
ในขณะที่ข้างล่างกองทัพสื่อมวลชนรอคุณอยู่

มันไม่ใช่เรื่องมันต้องผ่านไปได้อยู่แล้ว
แล้วเพื่อนทุกคนก็มาผัดเวรกันอะ

บอกว่าเออแพทแพทหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแพทย์ก็ออกจากบ้านไม่ออกจากห้องไม่ได้
เพื่อนก็บอกผัดเวรกันมา

โจมตีแบบเขายังไม่รู้อะไรเลยอะ

แล้วโชคดีคือพี่ที่เขามาที่เขามาค้นอะ

ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะอยู่เป็นเพื่อนจนกว่าเพื่อนแพทย์จะมา
แพทคุณแพทอยากได้อะไรคุณแพทบอก
นั่งเลยไม่ต้องเดินเยอะไม่ต้องเครียดนะคะ
ทุกอย่าง จะผ่านไปแล้วก็อยาก ได้กินอะไรเลย อืมอืม
มีคนวิ่งซื้อให้คุณแพทตลอดจนกว่าเพื่อน จะ โอ้ ก็

โอ้แพทแบบว่า คือแพทก็เข้าใจเขาส่วนหนึ่งว่าเขาก็
คน เขาทำหน้าที่แล้วเขาก็เข้าใจเรา ด้วย เขาก็ต้องทำตาม หน้าที่ ใช่
แล้วเราก็แบบที่โดนแรกๆอะข่าวมันเร็วมาก

ข่าวเร็วถึงขนาดว่า ห้า นาที สิบ นาที
ข่าวเปลี่ยนหัวข้อ ทุกห้านาทีสิบนาที ถูก อืม
เราตามไม่ทันเลยแล้วข่าวแต่ละอย่างคือ
เหมือนเขารู้จักเรากับกับแฟนเราดีมากเลยอะ

แล้วโดยที่ไม่รู้ว่าเราไม่ได้คบกับแฟนเรามาสิบยี่สิบปีนะ

ก็ฉันจะรู้จักกับแฟนพอๆกับแกนั่นแหละ

พิพากษาเรากับผัวเราไปเรียบร้อยละ อืมอืม

แล้วถ้าเกิดแพทย์ยังนั่งฟีดข่าว

วันนั้นได้มีการบอกเราลูกเราในท้องไหม?

ก็ไม่ เป็นไร ลองดูย้อนกลับไปดูดวงแพทย์

ด้วยเหตุว่าดาวเสาก็กำลังจะโคจรปั่นป่วน

คือดาวเสาจะกลับมะเร็งชะตาของคนเกิดราศีมิถุน
ในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนา
จนถึงวันที่ สิบแปดเมษายน

นั่นแปลว่าที่แพทย์โดนน่ะ
คือมันโดนผิดช่วง
หมายถึงว่าถ้ามันจะโดนแล้วหนักแล้วมีผล
ในเรื่องนี้ที่เป็นประเด็น

แต่คดีเกิดจากปลายธันวา

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในเวลานั้น

แล้วราศีที่ เกิดผลอย่างแพท อืม
คือคนที่เกิดเหตุการณ์อย่างแพทย์มีราศีอะไรบ้างฮะ
คือหนึ่งต้องอยู่กับพื้นชะตาเดิมของราศีนั้นด้วย

ประมาณธันวาจนถึงมีนา ก็ลองลองกลับไปเช็คดูนะฮะ ว่า ว่าจริงจะมีเอฟ ว่าเหมือนแพ
หรือเปล่า ธันวาถึงมีนามีปัญหาตลอดป่ะ คือคือบางคนก็

มีเรื่องมีปัญหาบางคนไม่ได้มีปัญหาเหมือนแพทย์แต่
มีปัญหาระหว่างตัวเองกับครอบกับคนรักหรือครอบครัว อืม มี มี มีใช่ไหม แล้วมันจะ
อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ง ไม่ใช่กี่เดือน หลังจากวันที่เดี๋ยวก่อนนะหลังจากวันที่หนึ่งธันวาคมปีนี้เป็นต้น ไป ยาวไปสองปีครึ่ง อีกกี่เดือนนี่ อีกกี่ปีหนึ่ง ธันวา อุ๊ย อาจารย์ เออ คือดวง
ใช่ ฟังให้ดี อะฟังใหม่ฟังใหม่ขอร้องใหม่ ตามดวงชะตาคนเกิดลัคนาราศีมิถุน ในห้วงประมาณวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองพันหกสิบไปสองปีครึ่ง ก็คือไปจนสิ้นสุดปีสอง พันหกอืมอืม หก
มันเป็นจุดวิกฤตที่สุดของชีวิตครอบครัวที่เราบอกอย่าเพิ่งแต่งงานนะ
ยืดยาวอีกนิดได้ไหมให้มันพ้นห่วงนั้น
แต่นี่มันเขามีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย

ราศีมิถุนราศีธนูสองราศีนี้

ถ้ามันมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์
ในเวลานี้หรือหลังจากหนึ่งธันวาคมจะเจอกับความรุนแรง
เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์เสาเล็งลักษณ์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหาย
เมียหนีมันมีเกณฑ์พัดภาคเลิกลาแตกแยกมีปัญหา
ทุกกายทุกใจถูกกระทืบ

มันเป็นมาตั้งแต่เมื่อธันวาคมปีที่แล้วใช่ไหม
มันจะหนักที่สุดตั้งแต่ประมาณ วันที่หนึ่งธันวาคมปีนี้

อาจารย์ถ้าเกิดหนูมีผัวแล้วเป็นอย่างนี้หนูก็ต้องตายสิ

ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มี ปัญหายิ่งใหญ่เกิดขึ้นเยอะมากมายเนี่ยเออ

เหรอ ด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ คือเราก็แบบกังวลว่าเขาจะดูเราไม่ได้ดูลูกไม่ได้อืม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ด้วยแล้วก็ประจวบกับ ฮอร์โมนตกด้วยเนาะ
งานที่เราเครียดแล้วก็ความเครียดของทั้งคู่ อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอืม แต่
อย่าง ก็พอพอผ่านพอมีลูกมาเนี่ย แต่ณวันนี้ทุกอย่าง
มันก็เรื่องต้องบอกว่าเรื่องคดีมันก็ยังดำเนินต่อถูกไหม อ่า
มันก็ยังมีแบบว่าจะต้องนู่นนี่ นั่น ใช่ นู่นนี่ นั่นอะเข้าใจ แต่ตัวเขาเองกับตัวคุณก็ปัญหาที่ทะเลาะเบาะแว้งหรืออยากจะลงจะเลิกกันก็ไม่มีละ แต่จะ กลับไปมีอีกทีคืออาจารย์จะบอกว่าธันวา ปีนี้จะมีอย่างนี้อีก ตอนนี้ดีขึ้นเพราะ ลูก อืม ก็เนี่ยมันก็พวกหมอดูไง หมอดูก็ชอบทายแบบนี้แหละ

หนึ่ง ธันวาคม ถูกต้อง ถูกต้องแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิด มีเหตุเพศภัย ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งและต้องจบจากมีสิทธิ์เป็นได้ไหมมีสิทธิ์เป็นได้ก็แปลว่ามันไม่ใช่ มันจะปรากฏตรงนี้แหละไม่เป็นปรากฏช่วงอื่นมันจะปรากฏช่วงนี้แหละแล้วถ้าเกิดมันจบไปที่หนึ่งธันวาหกศูนย์ไปอีก สองปี อืมอืม อืม เป็นไงมันก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะ

สองปีหมายถึงนับวัน ที่หนึ่งธันวา หกศูนย์ ไปอีก สองปี หนึ่งธันวาคม ถูกต้อง ถูกต้องแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิด อืม
มีเหตุเพศภัย ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งและต้องจบจากมีสิทธิ์เป็นได้ไหมมีสิทธิ์เป็นได้ก็แปลว่ามันไม่ใช่ อืม
มันจะปรากฏตรงนี้แหละไม่เป็นประกาศช่วงอื่นมันจะปรากฏช่วงนี้แหละแล้วถ้าเกิดมันจบไปเป็นไง
มันก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะดวงชะตาแพทย์มั่นคงพื้นชะตาเดิมมั่นคงอะแล้วหนูจะมีสามีใหม่ได้โอ้ดีกว่าเดิมอีกครับเข้าใจ
เบ้นฟังให้ดีนะต้องดูแลให้ดีนะไม่ดีนะเขาได้สามีใหม่ดีกว่าเดิม ชัดเจนไหมอย่างนี้ต้องเครียดไหมอะเครียดไหมอย่างนี้เครียดไหม นั่น ผม งั้นผมขออนุญาต
ไม่เครียดเลยเนี่ยพอบอกว่าจะได้ผัวใหม่นี่ก็เออ เอางี้
ก่อนที่จะให้คุณแพทย์ถามอาจารย์ลักษณ์ผมขอถามอีกเรื่องหนึ่ง พื้นดวงของทางคุณเบนซ์เป็นยังไงสามีของคุณแพทย์เนี่ยเป็นยังไง ใน
ไหนมาแล้วต้องเอาให้คุ้ม นี่ถ้ายกมาได้ทั้งบ้านนี่ยกมาหมดเลย เอาให้คุ้มเดี๋ยวก่อน
ขอดูของคุณเบ้นก่อนคุณเบ้นเป็นไง
ดวงเบ้นลัคนาอยู่ราศีมีน ลัคนาราศีมีน มีดาวกุมจุดเกิดถึงสี่ดวง ครับ
ราหูกุมจุดเกิดมืดมืดมัวมัวสว่าง ขาวขาวสว่างดำดำเทา
พฤหัสบดีกุมจุดเกิดเป็นคนที่มุ่งมั่นก่อร่างสร้างตัวเป็น คนใช้ได้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ความอืม
แล้วดาวพฤษฎีเป็นอุตสาหะเนี่ยนี่เป็นคนที่ขยันตามอารมณ์นะ เออเออ ครับ ขยันตามอารมณ์
แต่ว่าคล้ายแต่ไอ้ที่ตรงเลยคือขยันตามเวลาตามอารมณ์จริง
แน่นอนว่าเขาเจอวิกฤตวิกฤตแบบหนึ่งมีลูกก็ไม่ทันจะตั้งตัวด้วย

เมียก็ยังไม่รู้จะตั้งตัวหรือเปล่าที่จะต้องมีเมีย
ใช่หมายถึงว่าตัวเขาอะเขา ก็ยังตั้ง เออ

มาเจอคดีใหญ่อย่างนี้อีกอย่างนี้เขาเรียกว่าดวงแตกหรือดวงอะไรฮะ
ว่าดวงแตกเนี่ยมันมีการแตกในพื้นดวงชะตาเดิม
ที่เรียกว่าเมื่อผูกดวงชะตาของใครคนใดในโลกนี้
เมื่อดาวเสาจรมะเร็งทับเป็นคำรบสองในการปัจจุบันในถ้ำกลางอายุ
แต่แน่นอนทุกคนที่เกิดในทุกราศีดาวย่อมโคจรสองปีครึ่ง
ปีครึ่งคือดาวเสามันต้องมะเร็งในรอบสามสิบปีต้องเจออยู่แล้วต้องเจออยู่แล้ว
เขาไม่มีดวงชะตาในพื้นเดิมว่ามีดาวเสาเล็งในพื้นชะตาเดิม

สามีเขาก็ไม่มีในพื้นชะตาเดิม
แต่เมื่อดาวจรมาเจอ มันก็แปลว่าจะต้องเจอเหตุการณ์จร
มันไม่ได้หนักเท่ากับดวงแตกแต่มันเข้าเกณฑ์ดวงแตกจรตามวาระสั้น
ซึ่งคนที่ ดูท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็มีโอกาสจะเจออย่างนี้ อืม

อย่างคนที่ผ่านมาก่อนสงการคนที่ผ่านมา มีใครเจอดวงจรดวงอะไรอย่างนี้บ้างไหม

ดาวเสาเข้าราศีพิจิกทัพพิจิกนะ
แล้วเล็งพฤศพเนี่ยแสดงว่าพิจิกกับพฤศพเนี่ยต้องโดน
ราศีสิงศ์เนี่ยถูกราหูทับแล้วเล็งกุมเนี่ย

เอาง่ายในช่วงเวลาประมาณสักสองปีหรือปีครึ่งสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
พิจิกพฤศพสิงกุมเนี่ยโดนแน่นอน
โดนอย่างเช่นประมาณยังไง เออเหตุการณ์ประมาณยังไง เหตุการณ์เป็นยังไง จะต้องมี
เกณฑ์เลิกจากคนรัก หุ้นส่วนโกง มี

แบบ ตัวเราไม่น่าจะรับไม่
ใครอะ โดนไหม อะสิงก่อน ไม่ค่อยหนูมีสติ โดนป่ะ หลงหรือไม่หลงหรือเปล่า อะไม่รู้อะไม่
แล้วมันจะพ้นไปเมื่อไหร่สำหรับสี่ราศีที่พูดมาเมื่อกี้นี้ ท่านผู้ชมครับคนที่ถามเป็นคนแรกว่าจะพ้นเมื่อไหร่เนี่ย มดดำนี่เองนั่นน่ะสิ

นับเวลาย้อนกลับไปปีครึ่ง
เราจำได้ไหมเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วัน ที่สี่วันที่วันที่สี่พฤษภาคมโดยประมาณ โอ้เป็นดอก เห็ดเลย
สี่พฤษภาคมปีห้าสี่จนถึงปีสองพัน
เป็นเวลาแห่งการเกิดดารา รุ่นใหม่ ยุคสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายและยิงยาวมา
เห็นไหมในกลุ่มนั้นใครเกิดหมากปริน
หมากปรินณเดชน์ มาริโอ ยาย่า

พอมาในระยะเวลาประมาณสักหนึ่งปี

แต่ถ้าเกิดได้ก็ต้องหน้าตาแปลก

รุ่นใหม่เพราะฉะนั้นตอนนี้มดดำมีใครอยู่ในโคต้าอยู่ในเล้าทั้งหมด
เตรียมตัว เลี้ยงขุนให้ ดีนะ ใน เล้า ตายแล้วเดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่ไม่ใช่แม่ไก่นะคะ ตายแล้ว หลังสี่สิงหาดารามก็จะเกิดใหม่
วงการบันเทิงก็จะมีจุดลงล็อกลงตัวคนเกิดราศีกรกฎอย่างนี้เป็นต้น
มันก็จะมีงานคึกคักโอ้โหฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งโอเคนะ
เอางี้ขออนุญาตย้อนกลับไปที่คุณแพท ต่อคุณแพท เอาคุณแพทต่อ อะ อะ
คุณแพทย์มีอะไรจะถามถึงสามีคุณบ้าง สามีนี่ตกลงอยู่ในราศีอะไรคะอาจารย์ ราศีมีน เขาดวงชะตาเขาเนี่ยจะเจอเรื่องร้ายๆ อีกนานไหมคะเขาจะหลุดไหมเรื่องร้ายๆแล้วจะรวยไหม ราศีมีน อ่าเชิญคุณถามเลย อีกไหม ดวงชะตาของสามีเนี่ย